คุณผู้ชมครับแน่นอนที่บ้านกกอกตอนนี้มันก็เหมือนเป็นสถานที่แบบเทศกาลงานบุญไปแล้วอะไร
วันหยุดก็จะมีคนเฮโลกันไปโดยเฉพาะเมื่อวานเป็นวันแม่แห่งชาติ
ก็มีบรรยากาศคือเมื่อวานเป็นวันหยุดทำให้ก็มีบรรดาคนที่ชื่นชอบลุงพล
ชื่นชอบพ่อแม่ชมพู่ก็เดินทางกันไปไปให้กำลังใจนะเป็นโอกาสที่เป็นวันหยุดด้วย
คนไปเยอะมากอุ่นหนาฝาครั่งครับครั่งมากคุณผู้ชม
แล้วก็มีบรรยากาศเรื่องของการไปกราบเท้าแม่ขอพรแม่กันด้วย
ที่เห็นนี่เป็นบ้านลุงพลครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าบ้านลุงพลเสร็จแล้วนะ
ทาสีแล้วนี่มีประตงประตูมีอะไรคนก็ไปกันเยอะแยะมากมาย
จอดรถกันยาวเหยียดนะฮะเนี่ยไปถ่ายรูปเด็กก็ไปขอถ่ายรูปลุงพลเป็นแฟนคลับกันไป
บางคนก็ไปขอผูกข้อไม้ข้อมือกันหน่อยบางคนถึงกับวาดภาพลุงพลมาให้
เอาขนมมาให้เอาสิ่งของมาให้โอ้ยนี่ฮะ ดังไปแล้วครับ
ถึงตอนนี้ มีแฟนคลับเป็นของตัวเองแล้วลุงพลเอ้ย
เพราะว่าบ้านเสร็จแล้วนะก็จะเอาของมาให้เป็นทั้งเรื่องของของขึ้นบ้านใหม่ด้วย
ของตกแต่งบ้าน เอออะไรแบบนี้นะฮะตกเย็นคุณผู้ชม ยิ่งกว่าตอนเช้า
มีคนเอารถแห่มาแล้วครับ มันคืออะไรไปแล้วไม่รู้นะ
เอารถแห่มาจากอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครไปจอดหน้าบ้านลุงพล
เออนะฮะคนขับบอกว่าอ๋อมีในห้างท่านหนึ่งจากกรุงเทพว่าจ้างผม
ให้ขับรถแห่มาจอดที่บ้านลุงพลแล้วเปิดเพลงเพลงหนึ่งให้ฟัง
ชื่อเพลงว่าความจริงก็คือความจริง
เออไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องหวยนะไม่ใช่เรื่องที่ลอตเตอรี่เขามีปัญหากันนะ
แต่มีการแต่งเพลงนี้ขึ้นมาคือความจริงก็คือความจริง

แต่งโดยไอกะไอกะอิ ไอกะอิ ไอกะอิ
มีความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของน้องชมพู่
มีเรื่องราวของลุงพลป้าแตนป้าถอนป้าจำลอง
หลายคนก็ไปยืนฟังไปยืนฟังเพลงนี้
ฟังเพลงเสร็จปุ๊บกอดกันร้องไห้ร้องห่มด้วยความตื้นตันใจอะไรก็ไม่ทราบ
เราบอกว่าฟังแล้วมันคิดถึงน้องชมพู่นี่ครับนี่เห็นไหม
มีคนเขาแต่งให้นะชื่อว่าความจริงก็คือความจริง
ทีนี้หลังจากเพลงนี้จบไปกอดกันร้องไห้เสร็จปุ๊บ
ทีนี้เปิดเพลงหมอลำแล้วหมอลำขึ้นมาฮะ

เสิร์งสิฮะลุงพลเอ่ยชาวบ้านเอ่ยก็ฟังแล้วก็คึกคลื้นขึ้นมา
บางคนก็ฟ้อนรำทำเพลงกันไปเต้นออกสเต็ปกันอย่างสนุกสนาน

อย่างที่ผมบอกไปว่ามันกลายเป็นเทศกาลงานบุญไปแล้ว
มันกลายเป็นอีเวนต์ไปแล้วนะฮะ
ส่วนช่วงข้ามลุงพลเดินทางไปหาแม่ครับ
แม่ของลุงพลอยู่ที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร

ก็เดินทางไปเลยนำพวงมาลัยไปกราบพ่อกราบแม่
เนื่องจากเป็นวันแม่แห่งชาติด้วยนะฮะ
คุณแม่ของลุงพลก็ยิ้มแก้มปิดเลย

มีความสุขนะลูกนะพ้นเคราะห์พ้นโศก

ลุงพลก็บอกว่าทุกครั้งที่มาหาแม่ทำให้มีกำลังใจ

คืนที่ผ่านมาก็เป็นคืนแรกที่ลุงพลป้าแตนกับลูกได้เข้าไปนอนที่บ้านใหม่ของตัวเอง
หลังจากที่ต่อเติมบ้านเสร็จทาสีเสร็จเหลือเพียงห้องน้ำที่ยังต้องมีการเก็บอีกเล็กน้อยเพียงเท่านั้น
นะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศฝากฝั่งของลุงพล
ทีนี้อย่างที่เราทราบกันเมื่อวานเป็นวันแม่ใช่ไหมคะไปดูครอบครัวของคุณยายสมควรหลาโพกันหน่อยนะคะ
เป็นยายของน้องชมพู่แล้วก็เป็นคุณแม่ของคุณสาวิตรีแม่ของน้องชมพู่นี่ค่ะ
เขาไปกันนะคะเมื่อวานนี้ก็ลักษณะคือรวมญาติแหละค่ะไปกราบไหว้คุณยายสมควรนะนะ
น้าก็มากันหมดเลย ป้าแตนไปเปล่า

ปรากฏว่าคุณยายสมควรก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้ให้สินให้พรลูกทุกคนโดยเฉพาะบอกว่า
ให้แม่น้องชมพู่เนี่ยเข้มแข็งแล้วก็ผ่านเรื่องราวช่วงนี้ไปให้ได้เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ในภาพก็จะมีแม่น้องชมพู่มีบรรดาน้าไป

จริงน่าจะไปด้วยกันนะ คุณยายสมควรจะได้แบบเออใจชื้นนะ นั่นสิฮะ
ลูกหลานรักกันเนอะ ดีต่อใจนะคะ
ทีนี้หลังจากที่ทุกคนไหว้คุณยายสมควรแล้ว
สดิ้งน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่ค่ะ
ก็นำดอกมะลิมากราบแม่
ขณะที่ก๋วยเจ๋งนะคะก๋วยเจ๋งก็นำดอกมะลิมากราบน้าตายเช่นเดียวกัน
นี่ค่ะนี่เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ดีแล้วแหละเป็นลูกก็ต้องกลับไหว้พ่อแม่เนาะ

ไม่ได้ไปด้วยกันแต่ก็ถือว่าไปแหละทั้งสองฝ่ายนะครับ
ส่วนหนึ่งคนที่ไม่ใช่หนึ่งคนสิพูดผิด
หนึ่งตัวที่หลายคนเป็นห่วงนะคะสำหรับข่าวที่ออกมา
เพราะว่าช่วงที่คุณป้าท่านหนึ่งหายไปจากการที่ขึ้นไปหาเห็ด
ตอนนี้คุณป้าหาเจอตัวหาตัวเจอแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่หายไปและพยายามตามอยู่คือปลาส้ม
เพราะว่าช่วงที่ชาวบ้านกกอกขึ้นไปตามหาป้าทิน
ป้าทีที่หายตัวไปในช่วงไปเก็บเห็ดเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าปลาส้มเนี่ยขึ้นไปด้วยแล้วมันก็หายไป
เมื่อวานนี้มีข่าวดีเนี่ยนะคะ

แต่การออกตามหาปลาส้มมีขึ้นทุกวัน
โดยเฉพาะเช้าเมื่อวานที่ผ่านมา
พ่อและแม่ของน้องชมพู่ไปตามหาด้วยนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปกันหน่อยช่วงที่ตามหาเนี่ยนะคะนี่
เมื่อสักครู่นี้เป็นภาพช่วงที่ปลาส้มยืนยันว่าปลาส้มขึ้นไปหาป้าทินด้วยนะคะ
แต่ภาพนี้เป็นภาพช่วงเช้าเมื่อวานนี้ที่พ่อและแม่ของน้องชมพู่

ไม่ว่าจะเป็นสวนยางพาราไร่มันสัมปะหลังของชาวบ้าน
จุดนี้คือจุดห้วยวังฮี
ทางฝั่งขึ้นเป็นตีนภูกระโลนนะคะ

ปลาส้มปลาส้มปลาส้ม

คนอีสานเวลาเรียกสุนัขเรียกแอ๊ะแอ๊ะแอ๊ะ

ก็เนี่ยพยายามตามหาแต่ก็ไม่เจอนะ

แต่ว่าก็ต้องกลับบ้านแหละ

จนกระทั่งช่วงเย็นค่ะ
ช่วงเย็นทีมข่าวของเราเนี่ย
อยู่บริเวณหน้าบ้านลุงพล

และในขณะที่ทีมข่าวสังเกตการณ์อยู่นะคะ
มีรถอีแต๊กคันหนึ่งขับผ่านมา

กุ้งนี่เป็นญาติของน้องชมพู่นะ

เคลื่อนเข้ามาใกล้ทีมข่าวเข้าเรื่อย

มันมีสุนัขสีน้ำตาลอยู่หนึ่งตัว

เอ้าปลาส้ม
และคนที่เขาดีใจมากที่เจอปลาส้มคือ

เพราะว่าขึ้นภูเหล็กไฟ

แล้ว

ที่ไหนเนี่ยพี่ไปจอดที่ไหน อยู่กลางถนนนู่น

เรียน โรงเรียนไหน เรียนบ้านกตูม โรงเรียนบ้านกกตูม
ใครมาส่งอะ พี่ตุ้ม

อ๋อมันตามขึ้นเขากับเขา
คนที่เอาเจ้าปลาส้มมาส่งนี่ชื่อพี่กุ้ง
อย่างที่พี่กุ้งบอกไปพี่กุ้งบอกว่า

ตอนที่มันลงมาจากภูเหล็กไฟเสร็จเรียบร้อย
แล้วเป็นชาวบ้านกกตูมสองคนนะคะ
และพอดีชาวบ้านสองคนนั้นน่ะ
ที่ดูแลเจ้าปลาส้มอยู่วันสองวันเนี่ย

กุ้งฝากส่งน้องปลาส้มเนี่ยกลับบ้านทีนะคะ
แล้วก็มาเจอคุณกิติศักดิ์กลางทาง
ก่อนที่จะถึงบ้านน้องชมพู่นี่แหละ
อ้าวแต่พอมาถึงบ้านน้องชมพู่
ปลาส้มวิ่งรอบบ้านเลยค่ะ

แล้วก็กินอย่างอร่อยท่าทางจะหิวเนี่ยนะคะ

ปลอบป้าส้มว่าขวัญเอ้ยขวัญมาเนี่ยค่ะ

พ่อน้องชมพู่บอกว่าดีใจที่เจอปลาส้มแล้วนะคะ